ไปดูคลิปเต็มสามคลิป
แล้วจะบอกว่าไม่น่าแปลกใจเลยที่จะได้เห็นคลิปต่อไปนี้
โลดแล่นอยู่ในโลกออนไลน์
เพราะวันนี้วันออกผลสลากกินแบ่งรัฐบาลใช่ไหมคะ
ไปดูคลิปแรกกันก่อนเลยค่ะ
นี่เห็นไหมเจ้าของรถที่โดนมันตัดหน้าเนี่ย

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดระยองฮินะคะ

ก็เลยต้องจอดรอค่ะ

แน่นอนหลังจากที่พอหลายคนเห็นคลิปนี้

แบบนั้นนะคะ ใช่ชาวเน็ตเขาไปถามกันเยอะว่า มีคนพิมพ์ถามเขาใช่ไหม
คุณคุณถ่ายแบบนี้เห็นแต่กระจกด้านข้างป้ายทะเบียนรถคุณ
มองไม่เห็นทะเบียนรถคุณเลขอะไร คุณบอกหน่อยเผื่อคุณผู้ชมทำกับข้าวอยู่
อ่าดังนะคะห้าเจ็ดสามเจ็ดอันนี้ข้อมูลข้อได้จริงค่ะ
ไม่ต้องตีเพราะมันคือทะเบียนรถค่ะ เผื่อคุณแม่บ้านเขาล้างจานอยู่ไง
อะคลิปแรกผ่านไปคลิปสองจัดมาค่ะคุณแล้วงูตัวนี้มันทำท่าประหลาดด้วยนะ
คุณดูสิประหลาดป่ะเนี่ยเห็นไหม ทำอะไร อะไรอะ
โอ้โห นี่แหละค่ะที่เห็นมันทำท่าประหลาดเพราะอะไรอะ
เพราะงูตัวนี้มันเพิ่งกินไก่ชนในลาวเข้าไปพอถูกจับได้ปุ๊บ
มันพยายามที่จะขย่อนเอาออกมาขย่อนขย่อนไก่ชนออกมาอะไรนะ
ขย่อนเอาออกขยอกเอาเข้าใช่ไหมมันพยายามจะเอาออกมาแล้วก็จะเลื้อยหนี
ได้ง่ายขึ้นไงพอออกเสร็จปุ๊บตัวเองก็ตัวเบาแล้วก็หนีได้ง่ายนะคะ
คลิปนี้ถูกโพสต์ในแอปพลิเคชันติ๊กต๊อกเช่นเดียวกันนะคะ
แต่ว่าเจ้าของเนี่ยไม่ได้บอกบ้านเลขที่ นะคะชาวเน็ตก็บอกว่า เออ
เอาล่ะไม่บอกบ้านเลขที่ไม่เป็นไรแต่สังเกตชื่อผู้ใช้แอปพลิเคชันดี
ก็มีตัวเลข เอาเอาได้หมดเป็นเลข อย่างนี้ก็เอาเหรอ
เอาหมดค่ะ แอดพงหกสามหก มันชื่อเขานะ ถ้าถูกมานี่พงนี่อาจจะแบบว่าถูก
ผ้าสามสีผูกเอวแล้วนะ เออ ไม่หมดค่ะคลิปสุดท้ายจัดมาเลยค่ะ
คลิปสุดท้ายนะคะคุณผู้ชมต้องดูดี อะไรกันครับนั่น งูเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ ดูดิ โกยควายเลย
นี่ค่ะเห็นบอกว่าต้องเพ่งดูดีนะคะ
งูจริงหรือเปล่าที่ติดล้อมาแบบนั้นนะคะ
คลิปนี้ถูกผู้ใช้แอปพลิเคชัน ติ๊กต็อก ค่ะเขียนแคปชั่นประกอบคลิปด้วยนะคะ
บอกว่างูติดล้อไม่ใช่เงินติดล้อนะงูติดล้อแต่ว่าบรรดาชาวเน็ตที่เข้ามาดูเนี่ย
บอกว่าไม่น่าจะใช่งูนะเพราะดูยังไงก็ไม่ใช่งูอาจจะเป็นสายยาง
หรือว่าเชือกอะไรมากกว่าหรือเปล่าแต่ถึงกระนั้นก็ตามแม้ชาวเน็ตเขาจะไม่เชื่อว่า
วงกลมสีแดงที่เราได้เห็นนั่นคืองูนะคะแต่หลายคนบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าไปโฟกัสป้ายทะเบียนรถพอชคันนี้มันก็สวยดีฮะ
ยังไงยังไง อ๋อ แล้วถ้าไม่ใช่งูมันจะให้โชคเราไหมล่ะ เก้าสามสามเก้า นะ ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
ว่าแต่ตรงกับที่คุณซื้อบ้างไหม อืม คุณก็รู้ว่าผมมาซื้ออะไร เพราะคุณก็ซื้อกับผม